ไปต่อที่ชัยนาธคุณผู้ชมพระลูกวัดของวัดแห่งหนึ่ง
ก็ไม่เกรงใจจีวอนที่ครองอยู่เลยนะฮะ
ชาวบ้านร้องเรียนว่าโอ้โหเมาประจำ
เป็นพระเหรอคะ เป็นพระตำรวจไปจับสภาพแบบเนี้ย
ยิ้มแบบนี้เมาหรือไม่เมาไปดูฮะ
ดื่มไหมวันนี้ดื่มไหมพูดก่อนเอาลูกผู้ชาย
เอาจริงๆเลย เอาจริงๆเลย
ยิ้มหวานเชียว จริงสิฮะหลวงพี่
ยิ้มหวานมาเลยค่ะหลวงพี่ เอาจริงๆเหรออะหลวงพี่ถาม
หลวงพี่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะ หลวงพี่เป็นพระโกหกไม่ได้นะ
หลวงพี่ยิ้มตาเยิ้มขนาดนี้ โกหกไม่ได้เดี๋ยวหลวงพี่
แต่หลวงพี่ครองจีวรอยู่ไงนะฮะโอ้โหทีนี้เนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่ฮะพระชัดชัยพระลูกวัดแห่งหนึ่งของตำบลท่าชัย
จังหวัดชายนาฏถูกตำรวจ นะฮะ ก็บุกเข้าไปแล้วก็มีพระวิญญาธิการ
หรือว่าตำรวจพระเนี่ยบุกเข้าไปจับตัวนะเพราะอะไร
ชาวบ้านแจ้งมาโอ้โหพระรูปนี้มีพฤติกรรมดื่มเหล้าเป็นประจำ
ดื่มเหล้าอะไรหลวงพี่เหล้าขาวนะฮะพอไปถึงก็เจอพิรุษชัดเจนนะครับ
พระชัดชัยเนี่ยนะฮะก็พูดด้วยน้ำเสียงอ้อแออแอ
โอ้โหกลิ่นเหล้าขาวคลุ้งเลยนะฮะตอนแรกก็ปฏิเสธโอ้ย
อาตมาไม่ได้ดื่มเหล้าเลยนะตำรวจว่าหลวงพี่ถ้าหลวงพี่ไม่ยอมรับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเป่าแอลกอฮอลเอาเครื่องมาเป่าเลยนะพิสูจน์ความจริงนะ
หลวงพี่เอาจริงเลยลูกผู้ชายเลยหลวงพี่ดื่มหรือเปล่า
พระชัดชัยถึงกับหน้าถอดสีกระซิบอ่อยว่าเออก็ดื่มแหละ
ดื่มเหล้าขาวนะฮะทีนี้พระผู้ใหญ่ก็บอกว่าโอ้ย
หลวงพี่ต้องศึกนะนะฮะหลวงพี่ชัดชัยไม่อยากศึกอะครับ
อึกอักอึกอักก็ขู่อีกถ้าไม่ศึกเองเดี๋ยวจับศึกนะหลวงพี่
นี่สุดท้ายก็มานั่ง ห้องบทศึกอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เปล่งวาจาลาศิกขาขาดจากการเป็นพระทันทีนะฮะพระวิญญาธิการ
นะฮะบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมาเยอะ
ว่าพระชัดชัยเนี่ยนี่ฮะดื่มเหล้าจนเมาแต่ไม่เคยจับได้เลย
ครั้งนี้บุกจับได้กลางดึกแบบไม่ทันตั้งตัวสุดท้ายจนมุมด้วย
หลักฐาน ฟังเขากล่าวคำลาสิกขาอีกทีครับ
แค่นี้ ถ้าถ้าถ้าถ้า อืม
ยอมรับ ดื่มถ้าดื่มก็คือคือสึก ต้องยอมรับ คือสึกแหละวันนี้ไม่เอาไว้ ฮะ ทำไม
ขาด อ้าวขาดนะ ขาดแน่นะ ขาด อ้าวครับ กินนี่ฮึกเกียว
อ่าโอเค สุดท้ายก็ขาดจากการเป็นพระเรียบร้อยนะครับ